มีนักท่องเที่ยวที่เขาเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดกระบี่
เขาไปเจอเหตุการณ์บนถนนสายเกาะกลางคลองท่อม
อำเภอกเกาะลันตาจังหวัดกระบี่นะฮะ

มีผู้ชายวัยรุ่นสองคนมายืนดักอยู่กลางถนน
แล้วคนหนึ่งก็เดินเข้ามาใช้มือทุบหลังคารถหนึ่งทีฮะอ่า

อีกคนนึงอยู่ริมถนนในกล้องหน้ารถเนี่ยจะมองไม่เห็น

ซึ่งทางเจ้าของรถเขาก็เห็นท่าไม่ดีก็ขับรถหนีออกไปก่อน

อะไรของมัน

ทำให้ทราบว่าเขาเป็นชาวจังหวัดภูเก็ต
ก่อนเกิดเหตุเดินทางไปเที่ยวเกาะลันตา

ระหว่างเดินทางกลับเมื่อคืนวันที่สิบห้าตุลาคม
ไปเจอวัยรุ่นสามคนอยู่บนถนน

กลุ่มผู้ชายกลุ่มนี้ก็เข้ามาทุบรถเขา
ที่เจ้าของรถเขาจะขับหนีไปจอดข้างทาง

พวกที่มันยืนอยู่เนี่ยมันก็เดินมาทุบรถของเจ้าของคลิป

ซึ่งตอนนั้นเจ้าของรถเขาสังเกตเห็นมีอีกคนนึงนะฮะ
ถือปืนอยู่เห็นท่าไม่ดี
ก็เลยขับรถออกไปก่อนแล้วก็โทรแจ้งตำรวจด้วย
ขับรถต่อไปได้สักสามร้อยเมตร
ก็เลยจอดลงไปตรวจสอบว่ารถเสียหายตรงไหนหรือไม่

ไอ้สามคนนี้มันก็ยังวนเวียนอยู่ที่จุดเกิดเหตุนะ
จนมีตำรวจสายตรวจมาถึง พวกนี้มันก็ขี่จักรยานยนต์หนีไป
มืดแล้วด้วย พันตำรวจโทเสกสรรบุญเลิศรักษาการสารวัตรใหญ่สภ.เกาะกลาง
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุตำรวจสายตรวจก็ไปตรวจสอบ
ตามพื้นที่ถนนสายเกาะกลางคลองท่อม
แต่ว่าทีนี้ผู้เสียหายเขาไม่ขอแจ้งความ
คือเขาแจ้งพฤติกรรมของคนร้ายรูปภัณฑ์ของคนร้าย
แต่เขาไม่ขอแจ้งความ แต่เจ้าหน้าที่ก็ติดตามให้นะฮะ
จนไปพบทั้งสามคนนะเป็นคนในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลเกาะกลาง
ก็คุมตัวมาสอบสวนแล้วแล้วก็เอาไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย
ซึ่งหนึ่งในสามเนี่ยพบสารเสพติดในร่างกาย
ซึ่งคนที่พบสารเสพติดในร่างกายก็คือนายภัยรัฐเพลิดพร้อมอายุสามสิบปี
คนที่เห็นในคลิปตอนเดินตรงมาที่รถของเจ้าของกล้อง
นะคะคนนี้ปัสสาวะสีม่วงแล้วเขาก็สารภาพว่า
ดื่มน้ำต้มใบกระท่อมก็เลยโดนข้อหาเสพยาเสพติด
และครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทห้าหรือพืชกระท่อม
ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายไปนะคะ
ทั้งสามคนสารภาพว่าก่อเหตุจริง
สาเหตุที่ก่อเหตุก็คือเมาค่ะ
เขาอ้างว่าเมาไม่ได้มีเจตนาจะไปทำร้าย
ตำรวจก็นำตัวสามคนไปทำประวัติ
แล้วก็ประสานให้ผู้เสียหายไปแจ้งความดำเนินคดี
ข้อหาทำให้เสียทรัพย์นะคะ
ก็เมาแล้วก็ไปทุบรถชาวบ้านเขา

ญาติก็ต้องไปทำศพอีก ค่ะเจ้าของคลิป

แต่ว่าจะเป็นประโยชน์กับชาวบ้านคนอื่น